ถ้าคุณดอมถ้าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้
กลางถนนนะจะทำยังไงรอด้วยสิพี่รอด้วยดูค่ะ I don't know what you heard about me. This is Rise on T, Eugene and Mo.
อย่าทิ้งผมไว้กลางทางแบบนี้รอผมด้วย
ในเมื่อไม่ไม่สมัครสมานสามัคคีกันแบบนี้
ล้ออะไรล้อเล่นหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นนะ
ล้อแล่น แล่นไปก่อนนะตอนนี้
เหตุการณ์นี้ค่ะถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบห้านะคะ
เส้นสมุทรสงครามราชบุรี
เจ้าของคลิปนี้ขับรถตามเลย

ล้อล้อกลิ้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ
ซึ่งรถแต่ละคันนี้จะต้องหลบล้อนะ

เนี่ย รอเลยจนล้อเนี่ยกลิ้งเข้าไปข้างทาง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นล้อของรถบรรทุกพ่วงคันนึง
อยู่ดีล้อหลุดออกมาคือมาหมดทั้งกระดุมล้อเลยค่ะ
รถวิ่งต่อไปได้นะแล้วรถคันอื่นก็ขับตามไป
พี่จอดก่อนล้อพี่อยู่ตรงโน้นล้อพี่อยู่ตรงโน้น
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์ไงพ่ออยู่ไหนลูก
พ่อหนูไปแล้วเหรอมาวิ่งเล่นบนถนนไม่ได้นะจ๊ะ
นี่นี่เคารพกฎจราจรนะคะคุณดอม ครับ
ช้าแล้ววิ่งเลนซ้ายด้วยเห็นไหม เออ เนี่ยแหละค่ะ เออ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ
ไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรแต่เรื่องของล้อรถใหญ่ที่หลุดมาเนี่ย
อันนี้ฝากย้ำนะ ตรวจสอบเช็คสภาพรถให้ดีครับ
ยิ่งเราขับรถขนอะไรเยอะหรือว่าขับทางไกลเนี่ย